อีกหนึ่งเรื่องคนกรุงเทพก็ยิ้มไม่ออก
คำขวัญที่ว่ากรุงเทพชีวิตดีที่ลงตัว

แต่สะพานลอยมันมีป้ายว่าห้ามจับราวสะพานระวังไฟดูด
คำถามคือเอาแล้วแล้วคนเขาจะไปขึ้นเขาจะกล้าขึ้นไหม
ถ้าติดป้ายอย่างนี้ใครจะกล้าข้ามสะพานลอยนี้
คิดดูถ้าเกิดผู้สูงอายุเวลาขึ้นสะพาน
เขาต้องจับราวบันไดถูกไหม เออ ก็นั่นน่ะสิ
มันเป็นราวเหล็กอย่างนี้แล้วติดป้ายระวังไฟดูดเอา
แล้วชีวิตคนที่ขึ้นไปจะปลอดภัยไหม ใช่
สะพานลอยมันต้องเดินสองฝั่ง

จริงดิฉันก็อยากรู้นะว่าป้ายนี้คือคนมาติดกันเอง
หรือหน่วยงานมาติดเหรอ?

ผัวพันเต็มไปหมดอะ มันก็น่ากลัวแหละมีคนเขาถ่ายแล้วไป ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังเปิดให้คนข้ามสะพานอยู่นะครับ
แน่นอนเห็นแบบนี้คนก็รุมตำหนิหน่วยงานแหละครับ
ทำไมปล่อยแบบนี้มันเป็นการเลินเลิศหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดว่าคนใช้อย่างที่น้ำแข็งว่า

แล้วถ้าเขาจับแล้วไฟรั่วแล้วเขาถึงแก่ความตาย
ขึ้นมาทำยังไงทำยังไงใครรับผิดชอบ

ก็คือการไฟฟ้านครหลวงเอ่ย

จับมือกันไปตรวจสอบสะพานลอยนี้ทันที

จากสายไฟของการไฟฟ้า

แต่ที่เห็นเนี่ยมันคือสายสื่อสาร
ของบริษัทเอกชนพันมาลุมมาตุ้ม
ไปหมดเลยก็เดี๋ยวจะประสานสื่อสาร

แล้วก็จัดระเบียบให้มันเรียบร้อยซะ
เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นตามมา

ทำรายการรถปลดทุกข์แล้วนะคนก็จะร้องมาตลอด

ใช่คือเวลาที่มันเห็นสายแบบพันกันหรือสายมันตกมามันหล่นลงมา
วิธีการแจ้งมันไม่ใช่ว่าแจ้งการไฟฟ้าแล้วเขาจะมาเก็บให้หมดนะพี่เบิร์ต
คือสมมุติว่ามันเป็นเคเบิ้ลของเจ้าไหนล่ะ
ก็ต้องไปแจ้งเจ้านั้นแล้วเจ้านั้นเขาก็จะมาเก็บต้องเป็นแต่ละเจ้า

นี่ไงใช่สิบสายแจ้งสิบเจ้าเหรอถูกต้อง

นี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาเดี๋ยวนี้เลยบอกว่า
แม่หนูอ่านหนังสือไม่ออกอันตรายมากก็คือคุณแม่อ่านป้ายนี้ไม่ออกไง
แล้วก็ไม่รู้ก็จับไปแบบนี้ถ้าเกิดว่าขึ้นนะ
แล้วถ้าเกิดมันไฟรั่วจริงแล้วคนอ่านหนังสือไม่ออกทำไง

และเป็นหน้าที่ของคนใช้บริการต้องเป็นคนแจ้งเองเหรอ
อันนี้ขอถามดังไปถึงหน่วยงานทุกหน่วยงานแล้วกัน
แล้วคำถามคือป้ายพวกนี้ติดมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เขาติดมาตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมแล้ว
เพราะตอนนั้นมันเกิดไฟไหม้สายไฟกับสายสื่อสารตรงนี้

ก็มันเกิดเหตุการณ์ก็มีคลิปแล้วดับเพลิงก็ไปดับแล้ว
หลังจากนั้นปรากฏว่ามีคนขึ้นสะพานแล้วเขาโดนไฟดูดจริง

แล้วมันเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีไฟฟ้าแรงดันต่ำจากสายสื่อสารหรือเปล่า

ทำให้ชาวบ้านกลัวก็เลยเขียนป้ายนี้ไปติดเอาไว้เอง

แต่ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมจนถึงต้นเดือนเมษายน

ได้ยินแล้วได้ฟังแล้วแก้ให้ชาวบ้านด้วยแล้วกัน
การไฟฟ้าตรวจสอบไม่เจอไฟดูด

เป็นการอ่านข่าวที่มีคำถามเยอะแยะไปหมด

แล้วตรวจสอบแล้วก็ชี้แจงชี้แจงก็ป้ายออกซะจบ ครับ